กันที่เรื่องนี้กันบ้างนะคะคาราคาซังอยู่นานเหลือเกิน
ระหว่างคุณนิกคุณาทิพย์นะคะแล้วก็คุณพจน์อานนท์ค่ะ

ล่าสุดนะคะก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วสำหรับนิกคุณาทิพย์นะคะ
เมื่อวานนี้บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้ไปตามให้สัมภาษณ์นะกับหนุ่มนิกเนี่ย
แล้วก็ทนายตั้มสิทธาค่ะที่รับผิดชอบคดีนี้ให้กับคุณนิก
ซึ่งทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเลิกยกเลิกสัญญากับพี่พศแล้ว
เพราะว่าคู่กรณีไม่ชำระเงินจำนวนตามที่เป็นข่าวให้ตามสัญญานะคะ
ไปฟังเสียงค่ะ ตอนนี้เป็นช่วง
เรื่องนี้นะครับมันมีการผิดสัญญาไม่ชำระหนี้ตามกำหนดนะครับ
เราเลยทำหนังสือบอกเลิกสัญญาไปแล้วในเมื่อเขาไม่ตอบกลับมาภายในระยะเวลา
เราก็ถือว่าเป็นการบอกเลิกสัญญาโดยข้อกฎหมายเลยนะครับ
กับว่าตอนนี้เนี่ยนิกสามารถรับงานเองได้แล้ว

ผมส่งโนติสไปเขาต้องเซ็นรับมาแล้วนะครับ
แต่ไม่มีการตอบกลับมาภายในเวลาที่กำหนดนะครับ
รู้สึกโล่งครับผมเพราะว่าเราก็พักไปหลายเดือนมากครับผม
ก็จริงอยากกลับมาทำงานครับผม
แล้วก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีผู้จัดการ
ว่าจะแซวว่าติดต่อผ่านแตงโมนะคะ
ตอนนี้เตรียมรับงานเต็มที่นะคะไม่ติดสัญญากับใครแล้วนะคะ
ส่วนคดีฟ้องหมินประมาทที่พี่พศฟ้องนิกนะคะ
เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าคดีนี้จะจบอย่างไรนะคะ
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เมื่อกี้เผยออกมาแล้วเพื่อนบ้านเขา

ที่มีข่าวมาว่าห่างกันนะ
ก็ขอประกาศแทนเลยว่าไม่เป็นความจริง
สาวแตงโมนะคอยให้กำลังใจไม่ห่างเลย

เรียกว่ายังไม่ออกตัวแรงเรื่อยเรียบเงียบดีแล้ว